ความคืบหน้าคำร้องของนายวัชระเพชรทองกรณียื่นให้วุฒิสภาเนี่ย
สอบสมาชิกวุฒิสภาหรือสว.
โอ้โหช่วงนี้ เรื่องราวของสวนะฮะ
แต่คราวนี้เกี่ยวกับเรื่องของการฝากสิบตำรวจโทยิงเข้ารับราชการ
แล้วเกิดเป็นข่าวใหญ่ฮะทารุณกรรมทหารหญิงรับใช้
คุณผู้ชมเรื่องนี้จะมีความคืบหน้าอย่างไร
วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายหยิบมาวิเคราะห์กันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ

ครับขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

มีความไม่ชอบมาพากลเยอะจริงครับ
ยิ่งขุดคุยยิ่งออกมาเป็นข่าวคนก็ยิ่งงง ว่าเอ๊ะมันอะไรกันเนี่ย
ทำไมระบบอภิสิทธิ์เส้นสาย มันบันดลบันดาลให้เกิดอะไรตามมาได้มากมาย
ทำอะไรก็ได้ ทำในสิ่งที่เลี่ยงกฎหมายก็ได้
ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายก็ได้ ทำในสิ่งที่หลีกเลี่ยงกฎเกณฑ์กติกาก็ได้
เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ต้นตอของอภิสิทธิ์เส้นสายเนี่ย
มาจากไหนใครๆก็รู้ ว่ามาจากสว
สวคนนั้นเป็นใครคนก็อยากรู้ ล่าสุดเนี่ย
อดีตสสประชาธิปัตย์คุณวัชระเพชรทอง ออกโรงเคลื่อนไหวทวงถาม
ล่าสุดได้ทำหนังสือถึงประธานวุฒิสภาเพื่อให้ดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้
เพื่อให้ได้คำตอบนำไปสู่ที่ว่าสวคนนี้เป็นใคร
แต่สิ่งที่ได้รับคำตอบมาจากฝ่ายสภาฝ่ายวุฒิสภา
กลายเป็นตลกร้ายมากเลยครับ
คือเขาขอว่าให้ร้องไปใหม่ให้ระบุไปว่า ให้ร้องใคร
สวคนนั้นเป็นใครเอ้าคุณวัชระต้องการร้องเพื่อให้นำไปสู่ว่า
เปิดเผยออกมาว่าสวคนนั้นเป็นใครเอ้าทางสภากลับไปบอกให้ระบุชื่อมาสิ
แล้วจะสอบให้ ตลกร้ายไหมล่ะครับอ่าแล้วจะยังไงต่อ
ผมจะคุยเรื่องนี้กับอดีตสสประชาธิปัตย์
คุณวัชระเพชรทองหน่อยครับสวัสดีฮะคุณวัชระครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพ ผมวัชระเพชรทองครับผม
ครับตกลง จะเอายังไงต่อ
ครับ ตกลงก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับ เพราะเป็นเรื่องที่คาใจพี่น้องประชาชนครับ
ครับในขณะนี้ผมยังไม่ได้รับจดหมายใดจากวุฒิสภานะครับ
ครับ ครับผมได้ไปส่งหนังสือถึงท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัย
เพื่อขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ
ซึ่งเจตนาของผมคือต้องการให้วุฒิสภาตั้งคณะ
เป็นรูปของคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง
ไม่ได้ต้องการให้ส่งไปที่คณะกรรมการจริยธรรมแต่ประการใดนะครับ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวพันกับกระบวนการยุติธรรม
เกี่ยวพันกับการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการตำรวจข้าราชการทหาร
เกี่ยวพันกับการขอเครื่องราชอิสริยพร
เกี่ยวพันกับการศึกษาเกี่ยวพันกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน
เพราะฉะนั้นต้องตั้งเป็นคณะกรรมการสอบสวนเฉพาะกิจขึ้นมา
เหมือนกับกรณีสมัยที่ท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัย
ได้ตั้งคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ครับ
เมื่อวานที่เขาตอบมาเนี่ย เขาตอบว่าเป็นเรื่องร้องเรียนที่ยังดำเนินการไม่ถูกต้องตามระเบียบ
ว่าด้วยการยื่นร้องเรียนคือยังไม่ได้ระบุว่า ไม่ได้ระบุรายชื่อเป็นสมาชิกวุฒิสภาคนใด
ดังนั้นประธานวุฒิสภาก็มีคำสั่งให้สำนักเลขาดำเนินการแจ้งไปยังคุณวัชระเพื่อทราบ
และให้ปรับปรุงแก้ไขเรื่องร้องเรียนดังกล่าวอ้าวแล้วยังไง
ครับ ท่านบรรดาสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานนะครับ

เป็นเจ้าพนักงานด้วยครับ และเปรียบเสมือนกับกรณีที่พี่น้องประชาชนไปแจ้งความตามโรงพักต่างๆนะครับ
ว่าของที่บ้านนะครับโทรทัศน์วิทยุทีวีตู้เย็นหายไป
เราไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนให้สอบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะครับ

เราต้องบอกชื่อไหมครับว่าคนร้ายชื่ออะไรนามสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหน

เป็นหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาครับที่จะต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คาใจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ

ถ้าจะสอบกันเนี่ยไม่ยากใช่ไหมว่า
ยากครับเพราะว่าท่านมีข้อเท็จจริงข้อมูลอยู่แล้วครับ
คือต้องดูว่าสุภาพสตรีท่านนี้ต้องย้อนไปถึงสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ
ภาพสตรีท่านนี้เป็นผู้ช่วยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือไม่ครับ
และทำไมเหตุใดถึงส่งไปอบรมที่สถาบันพระปกเกล้านะครับ
โดยมีคำสั่งที่ สามสิบสองทับ
และได้ส่งสุภาพสตรีท่านนี้นะครับ
รวมทั้งท่านพลเอกพลโทนะครับ ไปอบรม เป็นหลักสูตรการปฏิบัติงานสนับสนุนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติรุ่นที่หกครับ
ครับ ครับก็แสดงว่าเป็นผู้ช่วยสนชมาแล้วนะครับ
และมีเงินเดือนมาตั้งแต่สมัยโน้นแล้วนะครับ
และเมื่ออายุเกินถึงสามสิบเก้าปี
ซึ่งขัดต่อระเบียบการเข้ารับราชการ
ใดจึงบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจได้
และ กลายเป็นว่ากิ๊กหรือเมียน้อยของท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
มีอภิษฎเหนือพี่น้องประชาชนทั่วไปเหรอครับ
แล้วมีหนำซ้ำยังนำเอาบุคคลที่เป็นทหารยศสิบโทไปรับใช้และไปกระทำการทารุณต่าง
เข้าข่าย ลักษณะค้ามนุษย์ครับ
ซึ่งทหารนั้นถือว่าเป็นรั้วของชาติครับ
เป็นการที่ไม่สมควรอย่างยิ่งครับ
ครับประเด็นที่คุณวัชระยื่นให้สอบเนี่ย
ให้สอบในอะไรบ้างประเด็นอะไรบ้างกี่ประเด็น
ครับผมยื่นให้ท่านประธานพรเพชรนะครับ
เพื่อขอให้สอบสวนนะครับดังนี้นะครับว่า
ท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านใดท่านหนึ่งหรือไม่ที่มีส่วนรู้เห็น
หรือสนับสนุนสิบตำรวจโทยิงที่กล่าวอ้างว่าเป็นกิ๊กนะครับ
หรือภรรยาน้อยกระทำการทารุณทหารสิบโทหญิงหรือไม่นะครับ
นี่ประการที่หนึ่งนะครับประการที่สองมีการใช้อำนาจหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา
ฝากภรรยาน้อยเป็นข้าราชการตำรวจลำดับที่แปดสิบสี่ที่สันติบาล
จริงหรือไม่นะครับ และฝากบุคคลเข้ารับราชการทหารจนมียศสิบโทจริงหรือไม่นะครับ
ซึ่งการกระทำของสมาชิกวุฒิสภาดังกล่าวนั้นส่อว่า
อาญารวมทั้งประมวลจริยธรรมด้วยครับ
จะรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไรครับ
กรรมการจริยธรรมวุฒิสภาสอบสวนแต่ประการใดเลยครับ ครับครับ
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ร้องไปแล้วถูกตีกลับ
คุณวัชระจะทำยังไงต่อ ครับ
ผมก็ต้องดำเนินการต่อไป
เพราะว่าวุฒิสภากำลังทำในสิ่งที่ฝืนความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
คือพยายามปกป้องพวกเดียวกันเองหรือไม่ครับ
หรือพยายามที่จะปัดเป่ากรณีนี้หรือไม่ครับ

ซึ่งประกอบด้วยประธานกรรมธิการคณะต่างที่เกี่ยวข้องนะครับ
ขึ้นมาสอบสวนในกรณีนี้
สมาชิกวุฒิสภาท่านนั้นเนี่ยเป็นใครนะครับ
ท่านมาทำงงมองซ้ายมองขวา
แล้วท่านไม่กล้าแตะต้องนี่แสดงว่ามีอำนาจที่ใหญ่กว่านั้นอยู่ในวุฒิสภาหรือไม่ครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเห็นว่าก็พอรู้กันแล้วล่ะแต่ว่าใครถ้าแพลมชื่อออกมาเดี๋ยวก็ฟ้องเอาแล้วก็จะยุ่ง
พอรู้ กันอยู่แล้วใช่ไหมครับเวลาเนี้ย ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นการที่เรียกว่าโยนเผือกร้อนมาให้กับผู้ที่ร้องเรียนนะครับ
ซึ่งแท้ที่จริงแล้วบรรดาท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านก็รู้กันอยู่ทั้งสภาอยู่แล้วล่ะครับว่าเป็นใคร
แล้วตอนนี้พี่น้องประชาชนก็สงสัยตั้งแต่ท่านสวชื่อกอไก่จนถึงออ่างนะครับ
ยกเว้นสวที่เป็นสุภาพสตรีทำให้สวคนดีที่มีคุณธรรมต้องคอยเสื่อมเสียไปด้วยครับ
ทำไมล่ะครับเรื่องเล็กเรื่องแค่นี้ครับทำไมสวไม่ทำให้กระจ่าง
แล้วเรื่องใหญ่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะพึ่งสวได้อย่างไรครับ
ครับครับ เอาละฉะนั้นสิ่งที่คุณวัชระจะทำเห็นว่าจะยื่น ยื่นยื่นอะไรอะยื่นฎีกาฎีเกออะไรเป็นยังไงฮะ
ครับ ถ้าวุฒิสภาไม่ทำเรื่องนี้ให้กระจ่างนะครับ ผมถือว่าท่านไม่ทำหน้าที่ เมื่อสภาสูงไม่ทำหน้าที่ ก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมยื่นถวายฎีกาต่อท่านประธานองคมนตรีต่อ ไปครับครับ
ผมเชื่อว่าความเป็นธรรมต้องมีความจริงต้องปรากฏครับ และวุฒิสภาควรที่จะรับรู้ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนรวมทั้งเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยว่ากำลังมองวุฒิสภาอย่างไรครับ
เอาละ ขอบคุณฮะคุณวัชระครับ ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์สุภาพครับและพี่น้องประชาชนที่เคารพครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับนี่คือเรื่องล่าสุดที่คุณวัชระเพชรทองจะต้องเดินหน้าต่อ เรื่องนี้มันไม่น่าจะ คือเป็นเรื่องที่คนเขาก็แคลงใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ถ้าวุฒิสภาจะเป็นประธานหรือรองประธานยังจะปกป้อง มันก็เข้าทำนอง ปลาตายตัวเดียวเหม็นกันไปทั้งข้อง แล้วจะยังไงต่อ
เราจะติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยยังเป็นข่าวใหญ่อยู่นะสำหรับ ข่าว นี้แล้วมีความคืบหน้าเยอะเลย ใช่ ค่ะ
อันนี้คือเรื่องเด็กเส้นเด็กฝากที่อาจารย์พูดถึงใช่ไหมคะเรื่องของคุณกันจอมพลังที่เมื่อวานพาฝั่งอดีตทหารหญิงเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรีแล้วก็เปิดคลิปใหม่คุณผู้ชม
เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปใหม่ที่คุณกันจอมพลังให้ดูนะคะเพราะ ว่าเห็นมีบอกว่าให้ยืนเฝ้า ตอนที่สิบตำรวจโทกร ศศิเนี่ยหลับครับ เออ อืมครับ
เออ มี ประเด็นรายวันเลยนะ ฮะ อันนี้ต้องรอติดตามกัน เดี๋ยวนำเสนอในข่าวเที่ยงนะครับเออใช่ ค่ะ